คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้อึกอุกอาจมากเลยนะคะ

สามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถกระบะจะกลับบ้าน

เป็นความบังเอิญที่ไม่น่าบังเอิญเลยจริงนะ
เพราะไปเจอคู่กรณีที่เคยขับรถเฉียวชนกันนะคะ

พอเจอปุ๊บขับรถไล่ตามแล้วไล่ยิง

ไล่ยิงเลยเธอขับหนีเขาขับตาม
สุดท้ายต้องขับหนีเข้าไปที่สถานีตำรวจ

นี่ฝั่งด้านหน้าซ้ายเนี่ยเป็นรูเข้าไปหนึ่งรูเลยนะคะ

ทั้งเธอและสามีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันต้องจับตัวคนร้ายให้ได้นะ

บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะบนถนนราชพัฒนาในตำบลกระบี่น้อย
อำเภอเมืองกระบี่ใกล้กับวัดถ้ำเสือวิปัสนา
ผู้เสียหายก็คือคุณอาชิรยากับคุณกรวิทย์

ว่าเนี่ยถูกคนร้ายขับกระบะไล่ตามแล้วก็ไล่ยิง
ตำรวจสายตรวจประจำป้อมกระบี่น้อยก็เลยบอกว่าเออ
ให้ขับไปที่ป้อมตำรวจเลยแล้วมาเจอกัน
ตอนที่ไปเจอเนี่ยไม่พบรถผู้ก่อเหตุแล้วนะ
คงเห็นว่าขับมาที่ป้อมตำรวจแล้วก็เลยขับหนีกันไป
ตรวจสอบเบื้องต้นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
สภาพกระบะของผู้เสียหายเนี่ยเป็นกระบะตอนเดียวสีขาว
แล้วก็มีรูกระสุนอยู่ฝั่งด้านหน้าซ้ายแบบนี้ค่ะ
นางสาวอาชิระยาให้การแบบนี้นะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถกลับจากทำธุระที่ตัวเมืองกระบี่

ขับตามมาเลยแล้วก็แซงขึ้นหน้า
พอเห็นป้ายทะเบียนเธอจำได้แม่นเลยว่าเป็นคู่กรณี
เพิ่งมีปัญหาเรื่องรถเฉียวชนกันเมื่อแปดมกราคมที่ผ่านมา
ใกล้กับบริเวณแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือนี่แหละ
สามีก็เลยเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วขับแซงเลยดีกว่า
ก็เลยขับแซงโอ้โหจังหวะนั้นเธอบอกว่า
เห็นในจุกอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
รถกระจกรถฝั่งคนขับแล้วชักปืนออกมานอกรถ
สามีบอกมอบเธอก็ก้มลงหมอบ
แล้วเสียงปั้งก็ดังขึ้นนัดหนึ่งนะคะ

ก่อนได้รับคำแนะนำให้ขับไปที่ป้อมตำรวจสายตรวจตำบลกระบี่น้อยค่ะ

เพราะว่าตำรวจออกไปช่วยสกัดจับรถคนร้ายนะคะ
จังหวะที่สามีกำลังจะขับออกจากป้อม
หันไปเห็นรถคนร้ายขับมาจอดใกล้ป้อมตำรวจอีก

สามีก็รีบขับรถหนีออกจากป้อมได้ไม่ไกล
ก็เจอรถสายตรวจพอดีเลยจอดขอความช่วยเหลือนะคะ
เหมือนจะจอดเลย แฟนก็เลยตัดสินใจจะแซงเขาก็ลดกระจกลงเขาก็ยื่นปืน แฟนก็บอกให้เราหมอบ อ่าจังหวะแซงกันพี่ก็หมอบหมอบเสร็จ ก็ได้ยินเสียงปั้ง จังหวะแซงอะนะ อ่า เขาก็ยิงมาจริงแล้วทีนี้ แฟนก็ก็เหยียบรถจำได้เพราะว่าวันนั้นเพิ่งเมื่อวันจันทร์ที่เพิ่งมีเรื่องกัน อืมมี
เรื่องอะไรกันนะพี่รถเฉียวกันค่ะแล้วเขาลงมาทุบรถ

ยังไม่เคลียร์กันเหรอตั้งแต่แปดมกราใช่ไหม
เขาบอกว่าจริงตกลงกันได้แล้วเคลียร์กันแล้ว
อย่าให้เจอรถของมึงอีกนะ
บันนะคะเป็นแฟมภาพนะคะเกิดขึ้นแปดมกราคมค่ะ
ตอนที่เนี่ยมีปัญหาเฉียวชนกันแล้วเธอก็พูดเอาไว้ในคลิปนี่แหละว่า
น้องเขาพูดเอาไว้เลยว่าเนี่ยจะหมายหัวรถคันนี้ไว้เจอที่ไหน
จะทำที่นั่นแล้วเย็นวันเดียวกันเนี่ยคุณอาชิริยาเธอบอกว่า
ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่ามีคนเห็นรถกระบะคันนี้ไปขับวนเวียนอยู่แถวบ้านเธอสองสามรอบด้วย
ก็เลยคิดว่าคงจะมาดูลาดเหลาเหมือนดักรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะตำรวจสพเมืองกระบี่เนี่ยตามไปจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นคนยิงปืนใส่รถของสองสามีภรรยาจริง
เขาบอกเขาบันดาลโทษะจากก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องเฉียวชนกันเมื่อแปดมกราคม
แต่วันก่อเหตุเขาบอกว่าเขาไม่ได้สะกดรอยตามนะ
บังเอิญเจอกันจริงแล้วก็ขับปาดกันไปปาดกันมา
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาหนักเลยคือพยายามฆ่านะคะ
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนด้วยข้อหาอื่นอื่นเนี่ย
เดี๋ยวลองดูว่ามีอันไหนเข้าข่ายตำรวจก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะยื่นคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาล
เพราะกลัวว่าจะมีการไปข่มขู่ผู้เสียหายค่ะ

แต่บันดาลโทษะมันต้องซึ่งหน้านะ
อันนี้ศาลเขาต้องมีกรณีในการพิจารณานะว่าอันนี้มันเข้าข่ายบันดาลโทษะหรือเตรียมการกันแน่
พอเฉียวไปแล้ว แล้วก็เคย ขู่แล้ว มาเจอกันแล้ว มาเกิดเหตุการณ์ อะ ตั้งแต่แปดมกรา อืมอืมอืม
ก็ให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมนะครับ ค่ะ